คตินิยมยกย่องพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยเป็นประดุษพระยามหาจักรพรรดิราชตามที่ปรากฏความอยู่ในพระราชนิพนธ์ไตรภูมิกถาพระราชนิพนธ์พญาลิไทยนั้นย่อมเป็นผู้สร้างสมบุญญาธิการมาแต่ปางก่อน
คือปฏิบัติบูชาและรู้คุณพระรัตนไตรรักษาศีลภาวนา
นับเป็นพระจริยวัตรแห่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชเจ้าในการต่อมา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมห